มาดูเรื่องของอุบัติเหตุแล้วก็มีผู้รอดชีวิตปฏิหารกันหน่อยนะฮะ
ที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะมีสาวดวงแข็งค่ะอายุสี่สิบปี
ขับรถไปแถวสมุทรสาครแต่ว่าตรงนั้นมีทางโค้งเยอะ

ทีนี้รถเสียหลักแหกโค้งนะคะพุ่งตกข้างทางไปชนกำแพงโรงงาน
รอดตายปฏิหารแม้ว่าสภาพรถจะพังยับเยินเลยค่ะ

นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าโรงงานที่เกิดอุบัติเหตุ

เป็นหน้าบริษัทตั้งสุขภัยศาลเทรดดิ้ง
ตำบลโคขามอำเภอเมืองสมุทรสาคร
รถคันนี้พลิกตะแคงแล้วก็ไปชนกำแพง
ด้านหน้ารถพังเสียหายนะคะ
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งรีบเข้าไปตรวจสอบ
พอไปถึงที่จุดเกิดเหตุคนขับยังติดอยู่ในรถเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องช่วยกันทุบกระจกเอาตัวออกมา
ทราบชื่อนางสาวรุจิวัฒน์เหลืองบริบูรณ์อายุสี่สิบปีค่ะ
ดวงแข็งมากรอดตายแบบปฏิหาร
เพราะได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นเองก็คืออาการเคล็ดขัดยอกจากแรงกระแทก
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเอกชัยไปเช็คร่างกายเพิ่มเติมนะคะ
ขณะที่กำแพงปูนมุมที่ตั้งสารพระพรมของโรงงาน
ถูกชนแตกเป็นช่องโหว่กระถางต้นไม้อยู่ริมกำแพงเสียหายบางส่วนค่ะ
เบื้องต้นตำรวจคาดว่าขณะที่ผู้บาดเจ็บขับรถมาตามเส้นทางนี้
ซึ่งเป็นทางโค้งอยู่หลายโค้งอาจจะไม่ชำนาญเส้นทางนะคะ
ทำให้รถเสียหลักหลุดโค้งมาพุ่งชนกำแพงปูนของบริษัทได้รับความเสียหาย
ซึ่งจะได้สอบปากคำผู้บาดเจ็บก่อน
จากนั้นก็จะเรียกเจ้าของโรงงานกับคู่กรณีมาตกลงชดใช้ค่าเสียหายกันต่อไปค่ะ